เล่าข่าวดีแบบนี้เราเองก็หัวใจพองโตเนอะ
แต่เวลาเล่าข่าวอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยใจมันก็จะเหี่ยวมาหน่อย

คนเป็นแม่ก็รักลูกทุกคน
คุณแม่ท่านนี้เอาลูกวัยห้าขวบเองนะ
ไปเรียนที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ

กลายเป็นว่าตามเนื้อตามตัวลูกเนี่ยมีรอยแดงรอยม่วงรอยเขียว

เพราะว่าโดนทั้งครูหยิกทุบตีหักนิ้ว
แล้วแม่บอกว่าเนี่ยไม่อยากให้ลูกไปเรียนที่นี่ต่อแล้ว
ครูทำโทษรุนแรงเกินกว่าเหตุจะเอาลูกย้ายโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวไปดูสภาพน้องกันหน่อยค่ะ
โดนอะไรไม่รู้ครับ พูดพูดอะไรพูดอะไรโดนอะไร อันนี้น่าจะโดนตีแหละเพราะว่ามันใหญ่ เขาตีเขาเอาอะไรตี ไม้สองอัน ตีด้วยอะไร ไม้สอง ไม้สองอันตีไม้อะไร ไม้เรียวเหรอ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้โดนอะไร หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน โดนตีเหมือนกันตรงตรงนี้โดนหัก เนี่ยตรงนี้โดนหักนิดเดียว โดนอะไรบ้างบอกเขา โอ้โห เด็กห้าขวบอะเนาะ
ก็เอาแขนให้ดูเอานิ้วให้ดู
บอกว่าโดนตีโดนไม้ตีโดนหยีกโดนหากนิ้ว
นี่ค่ะคือคุณแม่นางสุดารัฐ
อยู่หมู่เจ็ดตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
ร้องเรียนบอกว่าดูสิลูกชายห้าขวบเองนะ
โดนคุณครูประจำชั้นทำโทษรุนแรงเกินกว่าเหตุ
โดนทั้งหยิกทั้งตีแล้วก็หักนิ้วมือเด็ก
ทีนี้พอสอบถามไปยังคุณครูที่ดูแลลูก
คุณครูกลับปฏิเสธในเรื่องนี้นะคะ
โดยคุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเรียนอยู่อนุบาล
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กย่านบางครูวัด
แล้วก็มีคุณครูดูแลห้องหนึ่งก็มีครูสองคน
และเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมา

แม่ก็สำรวจตามเนื้อตามตัวลูกตามปกติ
ก็เอ๊ะทำไมลูกมีรอยแดงที่แขน
แต่ตอนนั้นแม่คิดว่าลูกอาจจะไปโดนพวกสัตว์ต่างแล้วมีอาการแพ้
จนพอมาวันจันทร์คุณผู้ชม

ก็สังเกตว่าอ้าวไอ้รอยแดงที่มันเคยเห็นเนี่ย
ทำไมมันกลายเป็นรอยม่วงช้ำเขียวแบบนี้
เป็นหมดเลยนะต้นแขนซ้ายต้นแขนขวา
ก็เลยสอบถามลูกลูกเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อยซิ
ลูกบอกว่าถูกครูก้อยตีหยิกแล้วก็ต่อย
เพราะว่าลูกชายทำการบ้านแบบที่ครูสั่งไม่เป็น
แล้วที่มือก็ถูกครูอีกคนนึงหักนิ้ว
เพราะว่าลูกชายเอาของเล่นมาจากที่บ้าน
ทีนี้แม่บอกว่าเวลาฟังลูกพูดแบบนี้แล้ว
ก็เลยเดินทางไปสอบถามที่โรงเรียนเลยนะคะ
ไปเจอครูก้อยคนที่ลูกชายพูดนั่นแหละ
แต่ครูก้อยปฏิเสธว่าไม่ได้ตีเด็ก
ส่วนครูอีกคนนึงก็ยอมรับว่าหักนิ้วเด็กจริง
เพราะว่าเด็กเอาของเล่นมาจากที่บ้านมาเล่นที่โรงเรียน
แม่บอกว่าอยากให้ครูรับผิดชอบแล้วก็ขอโทษ
แต่ทำไมครูถึงปฏิเสธแบบนี้
ทีนี้แม่ก็เลยแจ้งไปยังเทศบาลในพื้นที่ค่ะ
บอกว่าให้มาดูแลหน่อยมาสอบถามข้อเท็จจริง

รวมถึงประสานไปยังมูลนิธิปวีนาเพื่อที่จะรับคำแนะนำ
แล้วก็พาน้องไปให้หมอตรวจร่างกาย
แจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

เวลาวันจันทร์ปุ๊บเขากลับมาจากโรงเรียน
ก็อาบน้ำให้เขาแต่ก็เห็นเขียวหมดเลย
แต่เขาบ่นอยู่ว่าครูก้อยตีครูก้อยหยิกครูก้อยต่อย

จะเป็นมากนะเวลามาไอ้นี่ก็เห็นโอ้โหทำไมเยอะจังก็ร้องไห้ เนี่ยค่ะ

ว่าต่อมาครูก้อยแล้วก็ครูมิ้วหรือครูหมิวเนี่ยค่ะ
ครูประจำชั้นอนุบาลทั้งสองคนเนี่ยนะ
ก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็มีความพยายามจะเจรจาจะไกล่เกลี่ยกับคุณแม่

ก็ยืนยันนะว่าจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยติดต่อไปแล้วไง

แต่ว่าคุณครูปฏิเสธแล้วก็เงียบไป
สื่อมานำเสนอข่าวออกไปแบบนี้
ครูถึงกลับเข้ามาจะขอเจรจา
แล้วตอนนี้แม่บอกว่าไม่สบายใจแล้วแหละ

แล้วถ้าเกิดว่าลูกยังต้องไปที่โรงเรียนอยู่
ยังไปเจอครูอยู่คุณแม่ไม่สบายใจ
เลยจะเอาลูกย้ายโรงเรียนไปเรียนที่อื่นนะคะ